คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาติแล้วนะคะ
สำหรับวันเสาร์ที่เก้ามกราคม
เราได้ยินกันอยู่เสมอว่าเด็กคืออนาคตของชาติ

แล้วก็แสดงถึงหลักฐานในการเป็นอนาคตแห่งชาติหลายครั้งแล้ว
และในวันเด็กแห่งชาติที่จะถึงนี้
เรามีอีกหนึ่งผลงานของเยาวชนที่จะมาแสดง
แล้วก็สะท้อนสังคมให้เห็นถึงการเป็นอนาคตของชาติ
ที่อยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมด้วย
วันนี้อยู่กับทีมน้องที่เป็นกลุ่ม

นะคะแล้วก็ทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Assassin ฆาตกรด้วย สวัสดีน้องๆค่ะ อะแนะนำตัวกันก่อนให้น้องๆแนะนำตัวเองดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดี ครับก็ชื่อพัชรพันธ์

อยู่ภายใต้เครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานคร

ก็รับบทเป็นนักแสดงนำ

ส่วนผมชื่อนายจักรราชนิลออนะครับ

เล่าให้ฟังหน่อยถามน้องอัพละกันว่า

เราได้รับภารกิจงานก็คือ
ด้านการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อยู่แล้ว
ทีนี้เนี่ยในปี ห้าเก้า แล้วก็ ห้าแปด ที่ผ่านมาเนี่ย
เราอยากจะทำเรื่องของปัจจัยเสี่ยงทางด้านสุขภาพของเด็ก
ซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างมีปัญหา
แล้วก็เป็นปัญหาที่สังคมไม่สามารถแก้ไขได้เลย

สุราบุหรี่แล้วก็อุบัติเหตุพนันอะไรอย่างนี้

มันมีปัจจัยเสี่ยงครับที่สามารถฆ่าคนได้เหมือนกัน

แล้วแบบนี้เนื้อหาในหนังนี่ถามก่อนดีกว่า
มีการต้องจัดเรทคนดูไหมว่าถ้าสมมติว่า

อยากจะรู้ว่าคืออย่างน้องอัพเนี่ยเป็นคนอายุเยอะสุดในทีมแล้วหรือเปล่า

มีอายุเยอะกว่านี้ ต้องตกใจ ขนาดนั้นใช่ไหม

ระเบียบกำหนดไม่เกินอ๋อในภาพยนตร์

คือจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันมันถ่ายในฉากสุ่มเสี่ยงหลายฉากใช่ไหมครับ
แต่ว่าเราอย่างที่บอกว่าเราจะเบี่ยงเบนประเด็นออกไป
คือให้รู้ว่าเสี่ยงแต่ไม่เข้าไปสุ่มไม่ไม่สุ่มอะฮะแต่เสี่ยง
เพราะฉะนั้นหน้าฉากส่วนใหญ่ที่เราจะถ่ายมันก็เลยจะกลายเป็นถ่ายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวซะส่วนใหญ่
หนังเรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตสองคนที่เขาต้องอยู่ด้วยกัน
ถามถึงสองคนนี้บ้างดีกว่าในฐานะที่เป็นนักแสดงนำ
ขั้นตอนการคัดเลือกมาคือเป็นการ casting เข้ามาถูกไหม

ละครเวทีไม่ใช่ละคร ละคร ละครเวทีมันต้องมีร้องเพลงบ้าง ไม่มีหรอ ไม่มีเลย มีมีนิดนึง
ก็มีนะครับแต่ยังซ้อมไม่ถึงขั้นนั้น
อ๋อ ก็มีประสบการณ์การแสดงอยู่บ้างแล้ว แล้วก็ casting เข้ามาได้เล่น การการ
การคัดเลือกครั้งนี้เราคัดเลือกจากเด็กที่มีชื่อเสียงในโรงเรียนสวนกุหลาบ

เพราะว่าหนึ่งโรงเรียนนี้เขาเด่นเด่นเรื่องของการละคร

จำไว้ ไม่ต้อง ไม่ต้องนะ

คือจริงมีเด็กโรงเรียนอื่นมาขอเล่นเหมือนกัน

ไม่ได้มามาสมัครติดป้ายติดอะไรไม่มีแคสอย่างนั้น
แต่เราคัดเลือกจากความสามารถคุณสมบัติที่คุณที่คุณเคยทำมาครับผม

การที่เรามีเวทีในการที่เราได้สะท้อนสังคม
และเราสื่อถึงความคิดในการเป็นเยาวชนของเราออกไป

น้อยมากที่เด็กและเยาวชนจะจะลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้
แล้วก็เครือข่ายยุวทัศน์เนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่หนึ่ง
พื้นที่ที่จะให้เด็กทุกคนที่มีความสามารถในทุกด้านเนี่ย
มาร่วมกันแสดงออกในทางในทางที่ดี
คุณมีความสามารถอะไรคุณมาแสดงออกที่นี่
อย่างน้อยตรงนี้เป็นพื้นที่หนึ่งที่สามารถแสดงให้คุณได้แสดงออก
แล้วก็นำไปสู่สายตาของประชาชนหรือสู่สายตาของผู้ใหญ่

ให้ไปดูได้วันไหนยังไงบ้างมีกี่รอบ

สามารถมาชมได้วันเสาร์ที่ เก้า วันเดียวครับ

สี่ ห้ารอบ ห้ารอบ ห้า รอบแต่ว่าเต็มแล้วหนึ่งรอบ

สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด บ่าย สองบ่าย สาม สี่โมง ห้า โมง อ๋อ
ใช่แต่ว่าก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกัน

แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งบอกว่ามาจากไทยรัฐทีวี

สำหรับผลงานที่เด็กคิดเด็กทำ

อีกครั้งวันเสาร์ที่เก้ามกราคมนี้วันเด็กแห่งชาติ

คนมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาล่ะ